ดูคลิปนี้กันก่อนครับรถเก๋งคันหนึ่ง
แม่ซิ่งฮะแล้วพยายามแซงรถบรรทุกพ่วง
ในทางโค้งและเป็นทางที่จะขึ้นสะพานด้วยซ้ำ
คุณผู้ชมฮะจึงเกิดเป็นเหตุการณ์ตามที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะส่งยางแบดเลยนะ

ขณะกำลังขับอยู่ในชุมชนที่มีถนนค่อนข้างแคบนะครับ

พอขับลงสะพานมาได้ก็เจอรถเก๋งสีขาว
กำลังแซงรถบรรทุกพ่วงมาอย่างไว

อีกสักแป๊บหนึ่งเขาก็จะขึ้นสะพานแล้วคุณ
เอาไงดีเก่งขาวก็ต้องหลบไปสิ
อันนี้มันเล็งของคนอื่นเขานะฮะ
นี่ต้องยอมหลบข้างทางเพราะรู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิด

เส้นทางชุมชนแบบนี้ห้ามแซงเลยนะ
ใช่ค่ะนี่คือถนนสายในคลองสิบเอ็ดนะคะ

ตำหนิคันไหนอะคะเก๋งขาวสิ

เนี่ยใครเขาให้ขับรถแซงในทางโค้งแบบนี้มันอันตราย

บางคนบอกว่านี่เดี๋ยวนะทางโค้งยังจะแซงอีกเหรอ

แล้วเจ้าของเม้นต์เจ้าของคลิปเนี่ยนะ
เมนต์บอกว่าเนี่ยเอาจริงโมโหมากนะแต่สิ่งที่ต้องทำคือคุมสติไม่
แล้วเดี๋ยวก็จะวุ่นวายไปใหญ่นะคะครับ